ที่เกิดขึ้นกลางโรงพยาบาลเลยก็คือเกิดขึ้นที่ห้องฉุกเฉินค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือที่โรงพยาบาลสกลนครแล้วเดี๋ยวดูนะ
ผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาพร้อมอาวุธแล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ใช่ถ่ายหนังใช่ไหม นี่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลโพนาแก้ว
ที่สกลนครแล้วดูสิเดินเข้ามาคุณ ใช่ แล้วเหมือนทิ้งสิ่งของบางอย่างคุณ
ซองยาหรือกระดาษหรือเอกสารอะไรไม่รู้ ใบส่งใบเสร็จอะไรเนี่ย
แล้วเขามีการดึงไม้ยาวออกมาเตรียมที่จะลงมือแล้วอะ
เดี๋ยวดูตอนดึงไม้ยาวนะนี่ไม้ยาวเดี๋ยวมาแล้ว นี่โอ้โห
แล้วเห็นภาพชัดเจนเลยนะเดี๋ยวดูต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายคนนี้ดูสิคะเห็นไหมเห็นบุรุษพยาบาลชุดขาวไหมถูก
ผู้ชายคนนี้วิ่งไปเอาไม้ไล่ตีค่ะ ดูพยาบาลวิ่งหนีตะเลิศเลย
ใช่เขาเข้าไปในห้องคลอดนะแล้วผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสี่ห้าคน
ตามไประงับเหตุแบบเนี้ยค่ะโอ้โหเนี่ยแล้วเขาพยายามนะที่จะล็อกตัว
แล้วก็เอาไม้ที่เป็นอาวุธนั้นออกจากมือ นี่เดี๋ยวดูนะล็อกตัวออกมาได้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันล็อกไว้นะฮะนี่ตอนล็อกตัวออกมาแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ใช่
โหนี่ต้องส่งตัวให้สพโพนาแก้วดำเนินคดีเนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาตอนบ่ายโมงค่ะ บุรุษพยาบาลที่เขาโดนทำร้ายเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ย ครับ
มีแผลถูกตีที่หัวเลือดซึมเลยนะตามเนื้อตามตัวเนี่ยฟกช้ำเขาโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็เล่าเรื่องราวนี้ค่ะเหตุการณ์วันนั้นน่ะตรงกับวันที่หนึ่งเมษายนวันข้าราชการพลเรือนคุณ
สิ่งที่ต้องทำคือหน้าที่สิ่งที่ต้องมีคือความอดทนเขาโพสต์แบบนี้สิบปีที่โลดแล่นในวงการสาธารณสุขผ่าน
เหตุการณ์มากมายไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วก็โรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย
หลายคนเข้ามารับบริการด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะเพื่อให้รอดพ้นวิกฤตที่คุกคามชีวิต ใช่

แต่เหตุการณ์นี้เขากำลังถูกคุกคามจากภายนอก
จากคนไข้ที่เรากำลังให้บริการ
เขาก็บอกไปถึงโพสต์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยว่าเขาเจออะไรบ้าง

ทีนี้ฮะทีมข่าวของเราสนใจคลิปนี้มากเลยนะฮะ
ก็ต้องนี่สอบถามถึงสาเหตุ
ทำไมชายวัยรุ่นคนนี้ถึงเข้ามาบุกทำร้ายบุรุษพยาบาล

แต่ว่าผู้โพสต์ซึ่งเป็นบุรุษพยาบาล
เขาบอกเขาไม่สะดวกเปิดเผยข้อมูลนะ

ส่วนทางโรงพยาบาลโพนาแก้วเจ้าหน้าที่แจ้งเหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวรอให้ผู้บริหารเป็นคนชี้แจง
ตอนนี้เราก็เลยยังไม่รู้ถึงสาเหตุที่แท้จริง
แต่ว่าทางโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้
จะมีการแถลงชี้แจงแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ไปสอบถามพยายามไปสอบถามแหละว่า
การที่เข้ามาบุกทำร้ายบุรุษพยาบาลแบบนี้มันเกิดจากอะไร
วันนี้มีรายงานนะเป็นสาเหตุการก่อเหตุมาจากอะไรรู้ไหม
ต้องบอกว่าเป็นรายงานก่อนนะรายงานในเบื้องต้นนะ
ถูกต้องเขาบอกว่าสาเหตุมาจากที่ผู้ก่อเหตุ
คือวัยรุ่นคนนี้เขาผูกใจเจ็บเขาแค้น
ตอนนั้นเขาเคยถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนี้

แล้วบุรุษพยาบาลเนี่ยได้รักษาได้บำบัดเขา
ด้วยวิธีการสอดท่อในอวัยวะเพศ

แล้วก็บอกว่าหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะมาเอาคืน
ประกอบกับก่อนที่จะก่อเหตุเนี่ย
ผู้ชายคนนี้เขาเสพยาเสพติดไง

ก็เลยมาลงมือก่อเหตุเอาไม้มาไล่ฟาดมาทำร้ายบุรุษพยาบาล
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้รอติดตามความคืบหน้า
สักช่วงบ่ายสองโมงเนี่ยทางโรงพยาบาลโพนาแก้ว

จะแถลงถึงสาเหตุนี้อีกครั้งหนึ่ง

วัยรุ่นคนนี้ที่บุกเข้ามาถูกแจ้งสามข้อหา
คือบุกรุกสถานที่ราชการ
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติดให้โทษด้วย

ตอนนี้เขาถูกส่งตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกแล้วด้วยนะคะ
มีข้อหานี้ไหมทำให้ผู้คนหวาดกลัว
คุณเพราะดูสิมีทั้งคนไข้มีทั้งเจ้าหน้าที่
โรงพยาบาลเขาวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะเดี๋ยวรอบ่ายนี้นะ
ทางโรงพยาบาลเขาจะมีการแถลงชี้แจงนะครับ